ท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์ เอ่อ
สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ต่อร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่พศ
ซึ่ง นายพระฤทธิ์วัชรสิน กับพี่น้องประชาชน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ารายชื่อนะครับ
ได้เสนอแก้ไขมา กับผมจะขออนุญาตประเด็นเดียวครับ
ท่านประธานครับ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข
ที่มาอำนาจหน้าที่และการตรวจสอบถ่วงดุลของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระครับ
ท่านประธานครับจากการที่เราได้ฟังมาตั้งแต่เช้านะครับ
ทางฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ารับทางฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ดี
แต่ผมเองเนี่ยจะขอแจ้งที่มาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะปฏิรูปองค์กรอิสระ
มีห้าหกหัวข้อด้วยกันครับ เรื่องแรกนะครับ
ที่มาของบุคคลที่เป็นคณะกรรมการวินิจฉัยองค์กรอิสระเหล่านี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากการแต่งตั้งและใครแต่งตั้งครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาใช่ไหมครับ รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
ได้ออกมารองรับองค์กรอิสระนี้ก็เกิดมาจากการแต่งตั้งของใครครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับ
การตรวจสอบองค์กรอิสระไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
เพราะองค์การอิสระเหล่านี้ครับ ได้การตรวจสอบมาจากการแต่งตั้งของใครครับ
ก็ประยุทธ์จันโอชาอีกแล้วครับ ท่านประธานครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ท่านสมาชิกวุฒิสภาก็ได้บอกว่าประชาชนมีที่พึ่งที่หวัง
มีการไปออกเยี่ยมพี่น้องประชาชนแต่ผมขออนุญาตเรียนข้อเท็จจริง
แล้วก็ข้อมูลในส่วนของผมนะครับกับพรรคเพื่อไทยได้เล่าให้ท่านประธานฟังครับ
ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะเรารู้อยู่ดีว่าองค์กรอิสระนั้นนะครับ
กันตามจริงเนี่ยมันต้องเป็นอิสระจริงตามทฤษฎี
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮะทุกวันนี้เนี่ย
เขาก็บอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยอิสระจริงๆครับ
แต่เป็นอิสระจากพี่น้องประชาชน ไม่ได้เป็นอิสระจากอำนาจรัฐเลยครับ
ทุกวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตยกตัวอย่างท่านประธานว่า
การสืบทอดอำนาจเนี่ยครับเป็นสาเหตุ
ผมไม่ อยากคิดอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าใคร ที่เห็นการ
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ดีหรือแม้กระทั่งการตัดสินคดีอะไรหลายๆเรื่องก็ดีนะครับ
ท่านประธานครับเราตรวจสอบเราดูกันได้นะครับว่า
ประวัติเก่าเก่ามันเป็นยังไงครับ ตามบทบัญญัติอย่างที่ว่าเนี่ย
มันควรจะต้องเป็นการถ่วงดุลกันระหว่างอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
และองค์กรอิสระ ท่านประธานครับดุลพินิจหลายครั้งนะฮะ
องค์กรอิสระได้ตัดสินมาเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
เขารับไม่ได้จริงๆเรียนท่านประธานนะครับว่าข้อที่สามเนี่ย
ผมคิดว่าขบวนการตรวจสอบขององค์กรอิสระเหล่านี้ล้มเหลวครับ
มันไม่เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนเลยครับ ท่านประธานจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น
เรื่องสารรัฐมนูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องปปชไม่ว่าจะเป็นเรื่องกกต.
ทุกอย่างครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้เห็นนะครับ
เอาเป็นว่า สามสิบพฤษภาห้าสิบครับ มีการตัดสินยุบพรรคไทยรักไทย
ข้อหาก็คือเป็นการปฏิบัติ ร้ายแรงต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
และการกระทำนั้นเป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของรัฐ
หลังจากนั้นเป็นไงครับ มีศาลตัดสินแล้วว่าไอ้คดีที่ว่าเนี่ยมันไม่ผิดนะครับ
แล้วใครรับผิดชอบอะครับบุคคลเหล่านั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ย
ถูกห้ามเล่นการเมืองห้าปีครับ ท่านประธานครับต่อมา เมื่อวันที่เก้ากันยาห้าหนึ่งครับ
ท่านประธานคงจำได้นะครับมีนายกท่านหนึ่ง พระท่านนายกสมัครสุนทรเวชครับ
รายการชิมไปบ่นไป รับเงินจากทีวี สามพัน บาท โดนออกจากนายกครับ
ก็องค์กรอิสระนี่แหละครับ แต่ว่ากลับกันนะท่านประธานผมขออนุญาตย้อนไปเลยครับ
เมื่อสองธันวาปีหกสามเนี่ยครับ ท่านนายกคนปัจจุบันเนี่ยครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา บอกว่าพักบ้านหลวงไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ
แต่ก็ยกครับยังเป็นต่อได้ครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตไปอีก สี่ห้า หัวข้อครับ
ในวันที่สองธันวาห้าหนึ่งครับ ก็มีการตัดสินยุบพรรคพลังประชาชนอีกครับ
บอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริต ท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์โดนออกไปอีกครับ
และผลออกมาคือใครครับคนที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดก็คือ
รองหัวหน้าพรรค คุณยงยุติยภัยรัตน์ในขณะนั้นเป็นประธานรัฐสภา
ผลสุดท้ายมาก็ไม่มีความผิดอะไรครับ อันนั้นยังไม่พอนะครับ
ไม่ใช่พรรคพลังประชาชนโดนยุบไปอย่างเดียวครับพรรคชาติไทยของท่านบรรหารเนี่ย
ต้องน้ำตาตกด้วยพรรคเพื่อแผ่นดินโดนไปด้วยฮะ
อีกหนึ่งร้อยเก้าคน ท่านประธานครับ หลังจากนั้นเจ็ดพฤษภาห้าเจ็ดครับ
นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนครับ กรณีโยกย้ายแต่งตั้งไม่เป็นธรรม
แล้วคนร้องเรียนทั้งหมดทั้งเรื่องเนี่ยครับก็มาจากแม่น้ำห้าสายทั้งหมดนะครับ
ทุกวันนี้บางท่านเสียชีวิตไปบางท่านยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ครับ
อ้าวท่านประธานครับไม่ว่ากันครับผมขออนุญาตแถมให้เพื่อนๆหน่อยครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์หกสามครับ ยุคพรรคอนาคตใหม่
ท่านอาจารย์ปียบุตรโดนไปด้วยครับ แต่ท่านประธานครับ
เรื่องราวเหล่านี้ผมไม่ถือครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
เขาก็บอกว่า ตัดสินแล้ว ทุกคนต้องยอมรับ
เกี่ยวข้องกับทุกองค์กรต่อไป อันนี้เราถือว่าจบนะครับ
ผมก็โอเคละรับกรรมไปใครที่โดนร้อยสิบเอ็ดร้อยเก้า
พรรคอนาคตใหม่อีกยี่สิบกว่าคนก็ว่ากันไป แต่ท่านประธานครับ

ปปชวินิจฉัยเรื่องนาฬิกา ลุงป้อมครับ
ตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องถามเลยว่าผิดถูกอะไรยังไง
แต่คำว่าแหวนยืมแม่นาฬิกายืมเพื่อน

ถึงตรงนี้ขึ้นมาที่มันหยกหยกหมาดนะครับ

แจ้งบัญชีทรัพย์สินถูกต้องครับไม่ผิดครับ
ตอนนี้ผ่านมาสบายฉลุยเป็น สมาชิกวุฒิสภาเหมือนเดิมครับ

ผมไม่แน่ใจว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนเขากังขาหรือเปล่า
เขาสบายใจหรือเปล่าในการที่ไม่เป็นธรรมเรื่องราวเหล่านี้
มันจนถึงเกิดขึ้นมาว่าเราควรจะต้องมีการแก้ไข
มีการปรับปรุง มีการถ่วงดุลมีการตรวจสอบ
สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานล่าสุดก็คือว่า
วินิจฉัยของสารลำนูนที่วินิจฉัยข้อเรียกร้องของกลุ่มแนวร่วม
ธรรมศาสตร์เพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มอื่น
ที่มีการเรียกร้องอีกสิบข้อว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ทุกวันนี้ครับมีกระแสต่อต้านเริ่มแตกแยกในสังคม
ผมคิดว่าตัวนี้ครับมันถึงเวลาแล้วครับ
ผมมั่นใจว่าเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขออนุญาตต้อง
หยิบยกเอาคำอภิปรายของท่าน วุฒิสมาชิก ท่าน มนเทียนบุญตันครับ
เนี่ยต้องถือว่าเราเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
ย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในข้อผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือครอบงำใดๆ
และต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์และส่วนรวมของประเทศชาติ
และความผาสุกของประชาชนโดยส่วนรวมโดยปราศจาก ความขัดกันแห่งผลประโยชน์ท่านประธานครับ
สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าในข้อที่หกเนี่ยครับ หลักนิติธรรมนิติรัฐ
ที่มันจะต้องใช้กับธรรมาภิบาลขององค์กรอิสระเนี่ยครับมันต้องไม่เป็นการสืบทอดอำนาจ
มันจะต้องมีการวินิจฉัยให้ชัดเจนนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันมีความแตกแยก
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องได้รับผลของการวินิจฉัยเหล่านั้น
ผมมั่นใจครับว่าคนแต่งตั้งใครมาเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์นะครับ
เขาจะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าองค์กรอิสระเหล่านี้
เขาก็ต้องมีคนที่ทั้งรักทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลง
และที่สำคัญก็คือบาง พวกก็มีเอื้อประโยชน์ด้วยกันซึ่งผมไม่ได้กล่าวหานะครับ
แต่ท่านประธานครับข้อเท็จจริงก็คือว่าองค์กรเหล่านี้ครับมันต้องไม่เป็นเครื่องมือ
หรือมันไม่ต้องสร้างความแตกแยกหรือความล้าหลังหรือความเสียหายของประเทศต่อไปครับ
เพราะมันเป็นการใช้อำนาจขององค์กรอิสระที่เกินเลยจากที่กฎหมายกำหนด
ท่านประธานครับคำวินิจฉัยบางเรื่องเนี่ยครับมันจะมีผลผูกพัน
แต่มันผูกพันทั่วไปนะครับมันผูกพันจำกัดเฉพาะผมคำวินิจฉัย
แต่ขณะนี้เนี่ยท่านไปใช้ผลของการวินิจฉัยเนี่ยเป็นข้อใช้ในการอ้าง
เพื่อจะตีความล้นจากคำวินิจฉัยทั้งหมดไปครับ
สิ่งที่ผมเห็นนี่ก็คือว่าห่วงตอนนี้ เรากำลังเดินเข้ารกเข้าพงหรือเปล่า
ตอนนี้ทางฝ่ายผมเนี่ยเห็นว่ามันควรจะต้องตกเหวตก หน้าผา
ซึ่งประเทศชาติจะไปไม่รอด ท่านประธานครับเด็กทุกวันนี้ครับ
อายุเก้าขวบอะครับเขาสามารถจะถอดรูทถอดเกม
เล่นเกมคล่องมากเลยครับบางคนเราเรื่องอันไหนมันมัน
บางอย่างนี่เรายังทำไม่เป็น สุดท้ายครับท่านประธานครับ
ที่ผมบอกว่ามันทำให้ประเทศชาติเสียหายแล้วก็มันมีผลกับพี่น้องประชาชน
ต้องรับกรรมคืออะไรครับผมขออนุญาตท่านประธานอาจจะเลยเวลาไปสัก
ตอนนั้นเนี่ยครับมีองค์กรอิสระอันหนึ่งได้ตัดสินไว้แล้วนะครับว่า
รถไฟความเร็วสูงยังไม่จำเป็นสำหรับประเทศไทย และเป็นไปได้
ควรจะต้องให้ถนนลูกรังหมดไปจากประเทศไทยเสียก่อน

ถ้าตอนนั้นให้เรากู้เงินสองล้านล้านป่านนี้
ประเทศไทยมีรถไฟฟ้าไอ้รถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศแล้วครับ
ตอนนี้ประเทศสปปลาวไปก่อนเราเปิดดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับ
ขออนุญาตท่านประธานว่าในท้ายที่สุดเนี่ยครับ
ผมคิดว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับ
มันจะต้องมีการแก้ไข
และผมมั่นใจว่า
คณะที่ยื่นมานะครับมีความหวังดีต่อพี่น้องประชาชน
แล้วผมคิดว่าการแก้ไขครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

ถ้าให้ผมกราบผมไหว้

ที่นี่ผมไหว้ด้วยความสนิทใจ

เพราะว่าทุกท่านมี ประวัติภูมิหลัง
ไม่ว่าจะเป็นประหลัดกระทรวงอธิบดี ผู้พิพากษา
เป็นนักการทูตเป็นหมอเป็นพลเอกพลตำรวจเอก

บุคคลเหล่านั้นถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทย
ได้ช่วยกันทำนุบำรุงประเทศไทยให้เป็นอยู่ทุกวันนี้
แต่สิ่งที่ มันมีตำหนิอย่างที่เพื่อนสมาชิกบอกไว้ก็คืออะไรครับ

ท่านมาจากใครอะครับท่านสืบทอดอำนาจยังไงอะครับ
ผมขออนุญาตนะครับว่าถึงวันนี้ครับ
ร่างฉบับนี้เนี่ยถ้าเรารับไปในวาระหนึ่ง
วาระสองเราแปรยติแก้ได้เยอะแยะครับ
หรือแม้วาระสามเราก็ยังมีสิทธิ์อีกครับ
หลังจากนั้นยังมีสสลอย่างที่ทางผู้ชี้แจงได้ชี้แจงครับ

ถ้ามันไม่ดีจริงยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ
แต่ว่าอยากเรียกร้องอยากเชิญชวนท่านวุฒิสมาชิกนะครับ
ปลดแอกตัวเองว่าท่านรับนะครับ
เห็นแก่บ้านเมืองซึ่งท่านอาจจะเห็นว่ามันไม่มีอะไร
แต่พวกเราเห็นฮะเด็กสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเดี๋ยวนี้ครับ
และอย่างที่ผมเคยขอไว้เคยพูดไว้เคยอภิปรายไว้ครับว่า
มันเริ่มมีการบาดเจ็บมีการล้มตายและเด็กพวกนี้เนี่ย

พรรคเพื่อไทยผมได้เสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ในหลายประเด็นก่อนหน้านี้เราได้เคยเสนอและก็สอดคล้องกับ
รัฐธรรมนูญของฉบับแก้ไขเพิ่มเติมของฉบับประชาชนนี้นะครับ
ผมจึงขอสนับสนุนและรับหลักการเหตุผล
เพื่อที่จะได้นำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาประเทศชาติต่อไปครับ